ไปดูกันว่าถูกแบบไหนถูกอย่างไร
นี่ชื่อร้านบอกแล้วว่าก๋วยเตี๋ยวหมูห้าบาทคุณชนะ
เดี๋ยวนะห้าบาทขายได้จริงเหรอ?
เขียนเอาไว้แบบนี้ชัดเจนไม่มีผิดแน่นอนนะจ๊ะก๋วยเตี๋ยวหมูห้าบาท
พระเจ้าช่วยจริงค่ะร้านนี้เป็นร้านของคุณพี่วารุณีเจริญจิตนะ
โอ้โหตอนที่ทีมงานของเราไปถ่ายทำนี่นะพี่เขาโอ้ยแทบไม่ว่างจะคุยด้วยเลย
เพราะมัวแต่ลวกเส้นเดินไปเสิร์ฟให้กับลูกค้าที่มานั่งรอจนเต็มร้าน
ลูกค้าแน่นเนืองจริงนะคะไม่ใช่แค่ราคาถูก
แต่ว่าความอร่อยความแซ่บนั้นก็สุดยอดจริงนะคะ
ลองสังเกตลูกค้าแต่ละร้านซะก่อนค่ะแต่ละโต๊ะแต่ละโต๊ะที่นั่งอยู่เนี่ยนะ
ก๋วยเตี๋ยวนี่โอ้โหหลายชามมากเลยนะสั่งกันโอ้โหตลอดต่อเนื่อง
โต๊ะนี่ซ้อนกันซ้อนไปคอนโดเลยก็มีไม่ต่ำกว่าสิบใบ
เห็นแล้วก็ไม่ต้องบรรยายถึงความอร่อยนะดูสิมาเป็นครอบครัวเลยนะคะ
โอ้โห กลืนน้ำลายแป๊บหนึ่งพี่วารุณีเนี่ยบอกว่า
ใจดีแบบนี้เนี่ยเขาก็มีที่มานะที่ขายก๋วยเตี๋ยวห้าบาท
เพราะพี่เขามองว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันเมื่อก่อนไม่ค่อยดีค่ะ
คลองชีพก็สูงพี่เขาก็เลยอยากจะช่วยเหลือแบ่งเบาภาระ
สำหรับคนที่มีรายได้น้อยให้ได้อิ่มท้องกัน
กำไรเท่าไหร่นะเหรอไม่ต้องพูดถึงไม่เคยนับไว้ได้เท่าไหร่
รู้แต่ว่ากำไรที่ได้ก็คือความสุขของลูกค้าเนี่ยมันมีมากมายมหาศาล
ก็เลยจัดไปเลยราคาห้าบาทนี้ขายให้กับทุกคนนะคะ
แต่ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กนักเรียนเป็นผู้ใช้แรงงาน
จนไปถึงชาวบ้านที่อยู่ระแวกใกล้เคียงก็จะมาอุดหนุนเป็นประจำ
สุดยอดจริงเลยค่ะแต่ว่านอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้ว
พี่วารุณียังมีเมนูอื่นอีกด้วยนะคุณ
เผื่อว่าคุณอยากจะกินก๋วยจั๊บก็ขายห้าบาทเหมือนกัน
แต่ถ้าเกิดว่าอยากกินข้าวมันไก่สิบบาทคุณก็อิ่มได้
แล้วยังมีอีกนะขนมหวานสิบห้าบาทก็จัดไปเต็มคุณผู้ชม
ไปลองลิ้มชิมรสกันได้
ร้านพี่วารุณีนี่นะคะชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวหมูห้าบาทศรีราชานครซอยเจ็ด
อยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปจนถึงสองทุ่มเลยค่ะ

เพราะฉะนั้นทั้งกลางวันทั้งเช้าทั้งสายบ่ายเย็นเที่ยงค่ำ

พี่เขามีเสิร์ฟให้นะคะก๋วยเตี๋ยวหมูห้าบาทรสชาติดี
นะคะราคาประหยัด
อยากจะบอกแบบนี้นะว่าไอ้ก๋วยเตี๋ยวราคาห้าบาทสิบบาทเนี่ย
มันต้องย้อนไปสมัยผมเด็กเลยนะ

ผมถึงจะได้ทาน ยี่สิบกว่าปีคุณยังไม่เด็ก

คุณต้องย้อนไปสัก

เดี๋ยวนี่คืออาการอะไรฮะ

แต่อยากจะบอกแบบนี้คือราคาแบบนั้น
มันต้องย้อนกลับไปในสมัยก่อนจริง

แต่เดี๋ยวนี้สมัยนี้มันสามสิบ สี่สิบขึ้นนะ

แต่คราวนี้คือชามปกติเลย
ห้าบาทเขาเมื่อสักครู่นี้เป็นชามใหญ่อะ
คุณคิดห้าบาทคุณคิดว่าจะมาแค่ไหนปริมาณ
ชามหนึ่งมาเป็นขนมถ้วยอย่างนี้เอาไว้ไหว้เจ้าละมั้ง
ใช่ไงเราก็คิดแบบนั้นว่าห้าบาทมันจะได้เยอะหรือเปล่า

ลองไปอุดหนุนคุณดูนะครับคุณผู้ชมครับ